แหลมไปไหน ผิดไหมแบบเนี้ย นี่ฮะ

เกิดมีรถที่แบบไปอยู่ใกล้ทำยังไง
มาจากกระทะล้อฮะตรงล้อครับ
แล้วมันเหล็กแหลมยื่นออกมาเห็นไหม
สมมุติมีจักรยานยนต์ เฉียว ขี่เข้าไป ใกล้ อุ๊ยไป เกี่ยวนะ อันตรายนะคะ
มีรถคันอื่นแบบเฉียวอะไรชน

ภาพถ้าใครที่แบบนุ่งกระโปรง

ก็เนี่ยพอคลิปนี้เผยแพร่ไปในโลกออนไลน์เนี่ยนะครับ
แน่นอนว่าหลายคนบอกว่าโอ้โหมันน่าหวาดเสียวมาก

หรือว่าคนที่อาจจะแบบโอ้โหไปเฉียดอะไรพวกนี้นะครับ
ขณะเดียวกันชาวเน็ตที่เห็นคลิปนี้
บางท่านก็บอกว่าโอ๊ยมันเป็นพลาสติก
ให้มันแบบตกแต่งให้มันดูเท่หรือยังไร
แต่ต่อให้เป็นพลาสติกมันก็ไม่ควร

บางคนบอกว่ามันเป็นที่ครอบหัวน็อต
บริเวณกระทะล้อไม่ได้ทำจากเหล็ก

เจ้าของคลิปเขาไปถ่ายมาก็เลยฝากบอกว่า
แม่คนที่ขับรถบรรทุกคันนี้เนี่ย
หรือว่าคันอื่นที่มีแบบนี้อย่าเอามาติดเลย

มันไปขูดมันไปโดนอะไรยังไงเข้ามันก็

บางทีตำรวจเจอบอกมองไม่ทันเหมือนกัน